คุณผู้ชมฮะน้าสาวไปรับหลานชายวัยห้าขวบมาจากโรงเรียนจะกลับบ้านนะ
ขี่รถมาตรงสี่แยกฮะเลี้ยวขวาให้ทันไฟเขียว
แต่ทีนี้ครับตอนเลี้ยวไปคุณลุงกำลังเลี้ยวซ้ายมาพอดีเดี๋ยวคุณดู
โอ้โหจังหวะนี้แหละฮะ
ชนแล้วกลิ้งลงมาเลยนะเด็กอะเด็กอะ
นี่ดูอีกทีดูอีกทีนี่คุณจังหวะนี้แหละฮะ
คือตัวน้าสาวเห็นแล้วนะว่ารถคุณลุงคุณป้าก็เลี้ยวซ้ายมาเหมือนกัน
สาวพยายามจะเบรกแต่ว่าตัวรถมันถลาย
แล้วก็ไปโดนรถของคุณลุงคุณป้าแล้วดูเด็กน่าเป็นห่วงมาก

สาวเดินมาหาเด็กนะดูแบบนี้เหมือนเด็กไม่เป็นอะไรแต่เด็กบาดเจ็บ
ส่วนคุณลุงคุณป้าเป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บเหมือนกันคุณ
นี่ชาวบ้านชาวช่องต้องเข้าไปช่วยเลยนะฮะ
พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้เด็กเนี่ยทั้งเจ็บทั้งตกใจคุณผู้ชม
เด็กร้องเสียงหลงเลยฮะเอาฟังเสียงเด็กนิดนึงนะฮะ

เพราะว่าไถไปกับถลายไปกับพื้น
เด็กบอกอย่าจับอย่าจับเจ็บนะฮะคุณผู้ชมฮะ
นี่กล้องหน้ารถจับภาพอุบัติเหตุครั้งนี้ได้
เกิดขึ้นบริเวณแยกเอสโซอำเภอเมืองจันทบุรี
ก็ในภาพเจ็บกันหมดทั้งสี่คนแล้วฮะ
น้าที่เป็นคนขี่มานะฮะแล้วก็โอ้โหไปรถล้ม

และคุณลุงคุณป้าที่ขับรถคันสีส้มมา
ดูคุณป้าสิคุณถูกรถทับเอาไว้นะฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์รวมถึงคนที่ขับรถมาตรงสี่แยกตรงนี้
ต้องวิ่งมาช่วยชีวิตทั้งสี่คนทันทีนะครับ

ทั้งตัวเด็กแล้วก็ตัวผู้ใหญ่คุณลุงคุณป้าด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมคิดดูตอนคุณลุงคุณป้านะฮะ
คุณลุงเนี่ยล้มไปแล้วเหมือนกันนะ ใช่

คุณลุงเดินไปดูเด็กทันทีเลย

สอบสวนเบื้องต้นนะฮะตัวของน้าสาวของเด็กเนี่ยนะครับ
ขี่รถกลับมาจากรับหลานชายที่โรงเรียนมาถึงทางตรง

และกลัวว่าสัญญาณไฟมันจะเปลี่ยนคุณ
เขียวจะเป็นแดงก็เลยเร่งเครื่องฮะ
ขวาให้ผ่านพ้นไฟเขียวนี้ไปนะครับ
ส่วนคุณลุงคุณป้าเพิ่งจะกลับมาจากโรงพยาบาลเองคุณ

เลี้ยวซ้ายมาถึงก็ชนกันตรงนี้นะฮะ
ตำรวจสายตรวจสพเมืองจันทบุรี
ตรวจสอบที่เกิดเหตุทำเครื่องหมายก่อนเลย
แล้วก็ย้ายรถไปแล้วก็ทีนี้ก็ต้องตรวจสอบทั้งหมดนะฮะ
แล้วก็เร่งแจ้งความด้วยนะครับคุณลุงก็ไปช่วยยกมอเตอร์ไซค์ก่อน
เพราะคุณป้าติดอยู่ในรถแล้วคุณลุงก็เดินมาดูอาการของเด็กน้อยด้วยนะฮะ
เนี่ยคุณผู้ชมเจ็บทุกฝ่ายเลยนะ ใช่ค่ะ